แวดวงการเมืองมาฝากคุณผู้ชมเล็กน้อย

เห็นมีข่าวท่านพลเอกประวิทย์ลื่นล้มหรือเปล่า
เป็นยังไงบ้างยังโอเคอยู่ไหม
เพราะว่าเมื่อวานไปงานศพของคุณพ่อ
ของสอสอท่านหนึ่งนะฮะของพักพลังประชารัฐ

อันนี้เป็นภาพเก่าที่ท่านปฏิบัติหน้าที่
จริงท่านเองก็ไม่ได้ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว
วันศุกร์ที่ผ่านมาท่านพลเอกประวิทย์นะครับเขาไป
หลังเสร็จสิ้นงานฝนก็ตกท่านก็เดินออกมาแล้วก็ไปลื่นอยู่ที่บริเวณทางลาดในวัด
แต่ว่าคนติดตามทหารติดตามก็สามารถที่คว้า
แล้วก็ประคองท่านเอาไว้ได้ก็เลยไม่ได้ลื่นล้มไปกับพื้น
นะครับหลังจากที่พลเอกประยุจันทร์โอชาได้ทราบข่าว
บอกว่าท่านประวิทย์ลื่นล้ม นะฮะก็รีบเดินทางไปเยี่ยมที่บ้านที่มูลนิธิป่ามรอยต่อก็
ไปคุยกันสักพักใหญ่นะฮะแล้วก็ไปทานอาหารเย็นร่วมกันนะครับ
เพื่อความชัดเจนนะครับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ของเราก็เลยสอบถามไป
ยังทันทางด้านของท่านพลโทคงชีพตันตรวานิชโฆษกประจำตัวของพลเอกประวิตร
บอกว่าพลเอกประวิทย์นั้นไม่ได้เป็นอะไรมากแข็งแรงดี
เมื่อเช้าของเมื่อวานก็ยังไปเป็นประธานวันสถาปนากรมป่าไม้ครบรอบหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีอยู่เลย
แล้วก็เดินได้ตามปกติส่วนท่านนายกเองก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
เป็นเรื่องธรรมดาเพราะท่านนายกเองก็ไปหาท่านประวิทย์ที่พักบ่อยอยู่แล้ว

ก่อนหน้านี้เดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับนี่ท่านพลเอกประวิตรก็เคยลื่นเนี่ยฮะ
ก็ระหว่างที่เดินออกจากห้องประชุมสภาไปนี่ก็เป็นภาพนี้นี่นี่นี่อันนี้ล้มกระแทกเลย
ทำให้ทางด้านของท่านนายกเองก็เข้าไปรีบประคองออกไปนะครับ
แล้วเมื่อท่านพลเอกประวิทย์เดินออกไปพบนักข่าวท่านก็ยิ้มแย้มเหมือนเดิม
ก็เดินท่าทางปกติกันไปไม่ได้มีอาการกังวลหรือว่าบาดเจ็บแต่อย่างใด
อันนี้ก็เป็นข่าวแวดวงการเมืองที่หลายคนถามไทยมาก็เอามาอัปเดตให้ฟังในส่วนของอาการของท่านพลเอกประวิตรนะครับ
ครั้งล่าสุดก็คือล้มแต่ว่าเราไม่มีภาพ ไม่เป็นอะไรนะ